ร้อนถึงกองทัพบกค่ะเพราะว่ามีชายหนุ่มคนนึงเนี่ยออกมาร้องถึงพฤติกรรมของนายทหารระดับนายพล
นายหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กันแล้วก็ทำร้ายร่างกายเขาจนได้รับบัตรเจ็บ
ซึ่งล่าสุดทางกองทัพบกสั่งสอบสวนเรื่องนี้แล้วค่ะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะก็คือกรณีที่ชายชาวจังหวัดสงขลาคนหนึ่งนะคะมาเรียกร้องว่ามีความสัมพันธ์กับชายรุ่นใหญ่
ซึ่งเป็นทหารระดับยศในพลแล้วก็ถูกทำร้ายตามร่างกายบาดเจ็บหลายแห่งนะคะ
ไปตรวจร่างกายก็เปิดให้กับนักข่าวตรวจสอบหลักฐานให้ดูด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
บาดเจ็บหลายแห่งเลยตามร่างกายเขาบอกเขาจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะ
ผู้เสียหายบอกว่าเขามีความสัมพันธ์นะคะกับผู้ก่อเหตุในโรงแรมแต่ว่าถูกกระทำอย่างรุนแรงได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีการใช้ยาเสพติดเพื่อสร้างอารมณ์ด้วยรวมถึงมีการใช้อุปกรณ์ทำร้ายด้วย
ก็พยายามเรียกร้องความเป็นธรรมกับคู่กรณีปรากฏว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยโยนเงินให้ สองพัน บาท
แล้วขู่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่จะฟ้องกลับก็กลัวค่ะ
ล่าสุดเพจบิ๊กเกรียนเปิดหลักฐานเป็นแชทของชายคู่หนึ่งนะคะ
ซึ่งข้อความของฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็อ้างว่าตอนนี้เรื่องใหญ่โตไปแล้วและให้ถูกออกจากราชการอยากให้ลบออก
แล้วก็ขอเบอร์ติดต่อเพื่อขอเคลียร์แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ตอบกลับยืนยันว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยค่ะ
ที่มีการออกมาเผยแพร่ล่าสุดนะคะ
เมื่อช่วงสายค่ะผู้เสียหายไปโรงพยาบาลที่จังหวัดสงขลาไปตรวจร่างกาย

เอาผลตรวจเป็นหลักฐานประกอบการแจ้งความดำเนินคดีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
เบื้องต้นนะคะมีรายงานบอกว่าบาดแผลบางส่วนเนี่ยต้องเข้ารับการผ่าตัดด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นการบาดเจ็บภายในจากการสัมพันธ์การมีเพศสัมพันธ์ผ่านอุปกรณ์ค่ะ
ก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีการเตรียมตัวผ่าตัดนะคะ
ข้อความ อันนั้นคือแชทที่ทางคู่กรณีเราติดต่อมาหาใช่ไหมฮะ เขาพยายามจะไกล่เกลี่ยหรือพยายามจะขอเคลียร์ไงบ้างฮะ ใช่ใช่ครับ ก็พยายามคล้ายๆว่าเดี๋ยวจะส่งคนมาเคลียร์ขอให้ผมลบลบข้อมูลลบ ที่ว่าคือเพจทั้งหลายแชร์กันประมาณนี้ คือก่อนหน้านี้ก็ข่มขู่เราไว้แล้วว่าถ้าเราเอาคลิปไปเผยแพร่หรือไปเอาเรื่องเขา ครับ
เขาจะแจ้งความเราหรือเขาจะทำให้เราอยู่ยากอะไรประมาณนี้นะ
ถ้าอาการดีขึ้นก็คงจะต้องเดินทางเข้ากรุงเทพ
เพื่อให้สัมภาษณ์ในช่องต่างนะครับพรุ่งนี้
วันนี้กองทัพบกได้เผยแพร่เอกสารฉบับนี้ค่ะ
เป็นการชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
แต่ในฐานะหน่วยงานที่ถูกอ้างอิงจึงต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
แล้วก็มีคำสั่งให้นายทหารรายนี้มาปฏิบัติหน้าที่ส่วนกลาง

รองโฆษกองทัพบกนะคะได้พูดถึงประเด็นการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าจะดำเนินคดีอาญา
ก็บอกว่าเป็นเรื่องที่สองฝ่ายต้องนำพยานหลักฐานไปแก้ต่าง
ตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ